เอามาดูเรื่องของทหารใหม่กันบ้าง ยี่สิบสอง อ่าใช่ฮะ
วันผ่านไปกับการเข้ากรมแล้วก็ฝึกหนักบางคนฟิตขึ้น
บางคนบอกโอ๊ยคิดถึงพ่อแม่คิดถึงเมียคิดถึงลูก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มีการจัดงานวันพบญาติขึ้น
ซึ่งมณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

ใช่ค่ะเป็นภาพที่ทันทีที่ทหารใหม่เข้าพบญาติ
ทั้งพ่อแม่บางคนเป็นภรรยาแล้วก็ลูก
เป็นภาพความประทับใจที่เกิดขึ้น
บางคนนี่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความคิดถึง ยี่สิบสอง วันผ่านไปนะคะ
พลตรีปริยารนมัชชิมวงค่ะ
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม
เป็นประธานพิธีเปิดงานวันพบญาติทหารใหม่
ที่หน่วยฝึกค่ายเทพสตรีศรีสุนทรตำบลกะพางอำเภอทุ่งสง

มณฑนทหารบกที่ สี่สิบสาม มีทหารใหม่เข้าประจำการ
ประจำรุ่นที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลัดที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีทั้งจากจังหวัดตรังกระบี่พังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชเอง
ยาลาปัตตานีนราธิวาสและสงขลา
รวมทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นายนะคะ
ก่อนจะให้พบญาติแล้วก็มีการจัดกิจกรรมอื่นๆด้วย

ส่วนทหารใหม่ก็แสดงฝึกท่าอาวุธมือเปล่า
ได้อะไรไปบ้าง ยี่สิบสอง วันนะคะ ก็มีการโชว์ให้ญาติๆดู
มีท่าอาวุธแล้วก็ต่อด้วยกล่าวคำปฏิญาณตน
ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ติดต่อกับผู้บังคับบัญชาและผู้ปกครองค่ะ
จากนั้นก็ให้ทหารใหม่มอบพวงมาลัยมีภาพไปแล้ว

ใช่ค่ะให้ผู้ปกครองบรรยากาศเต็มไปด้วยความทราบซึ้ง
ครับนี่กอดลูกชาย
ลูกอยากเป็นทหารเหมือนพ่อไหมลูก

เด็กเด็กทุกคนเด็กผู้ชายทุกคนอยากเป็นทหารนะคะ
หลังจากนั้นก็จะร่วมกันรับประทานอาหารอย่างพร้อมเพลียง
เป็นความอบอุ่นเป็นการสร้างความกำลังใจในการรับใช้ชาติ
หลังจากเข้ารับการฝึกเป็นเวลา ยี่สิบสอง วัน
และการให้ผู้ปกครองได้เห็นความเป็นอยู่
นี่สำคัญบางคนเป็นห่วงลูกหลานนะคะ
ความเปลี่ยนแปลงของลูกหลานหลังจากเป็นทหารใหม่แล้ว
เป็นยังไงหลายคนเป็นห่วงว่าจะลำบาก

ค่ะแต่ว่าหุ่นนี่เฟิร์มขึ้น

ด้านครูฝึกบอกว่าทหารใหม่มีการปรับตัว
ตั้งใจรับการฝึกฝนจากเดิมที่เป็นพลเรือน

มีระเบียบมากขึ้นตรงนี้สำคัญมาก

ระหว่างการฝึกก็ดูแลเป็นอย่างดี
ผู้ปกครองบอกว่าให้ผู้ปกครองสบายใจได้